ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดน่านนะคะ
จากเจ้าภาพจะเตรียมความพร้อมเรื่องของการเป็นเจ้าภาพด้านกีฬา
ด้านการท่องเที่ยวก็ทำได้ดีไม่แพ้กันค่ะติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัฐ
เฟื่องฤทัยกุลค่ะ รอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความภูมิใจของชาวจังหวัดน่าน
เมื่อมีโอกาสได้ต้อนรับนักกีฬาและคณะที่เดินทางมาแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ครั้งที่ สามสิบสี่ น่านเกมส์ เพราะนี่คือการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันระดับประเทศของพวกเขา
การดูแลนักกีฬาไม่เพียงในสนามเท่านั้นนอกสนามยังจัดเตรียมบริการรถราง
ไว้ให้นักกีฬาและคณะได้ผ่อนคลาย กินลมชมวิวโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
อีกทั้งยังได้กราบศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดน่านเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมเมืองเก่าแก่
ที่มีอายุเจ็ดร้อยกว่าปี เรียกได้ว่าคุ้มค่าสำหรับผู้ที่เดินทางมาครั้งแรก
ก็รู้สึกดีรู้สึกผ่อนคลายรู้จักที่เที่ยวต่าง
นั่งรถรถลางก็รู้สึกสะดวกสบาย ทำให้รู้จักเมืองน่านมากขึ้นค่ะ
นายสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่านกล่าวว่าการเป็นเจ้าภาพผู้คนส่วนใหญ่
มองไปที่การจัดการด้านกีฬาจริงแล้วการเป็นเจ้าภาพต้องดีในทุกด้าน
ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างเอื้ออาทรมีระเบียบวินัยและธรรมาภิบาล
เนื่องจากว่าพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองน่านเนี่ยเราจัดเป็นห้องรับแขกของจังหวัดน่าน
ตารางกิโลเมตรหมายถึงคนทั้งจังหวัดเนี่ย
เวลาเรามาเที่ยวถ้าเปรียบเทียบทั้งจังหวัดนี้ก็คือบ้าน
ห้องนี้ในเขตเทศบาลก็คือเหมือนห้องรับแขกเราก็จัดรถชมเมืองเพื่อให้เป็นรถรัง
สำคัญที่สุดก็คือถนนคนเดินกาดขวงเมืองน่าน
ซึ่งเราเปิดบริการอาหารแล้วก็มีลานขันโตกขนาดใหญ่ตรงบริเวณหน้าวัดภูมินทร์เป็นที่บริการอาหาร
แล้วก็มีของที่ระลึกที่ชุมชนมาขายที่ถนนคนเดิน
ช่วงนี้เราเปิด สิบสาม วันเต็มเลย

แล้วก็ก่อนหน้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้ขายด้วย
ก็มี นักท่องเที่ยวกับนักกีฬา
ผู้ที่มากับนักกีฬาได้มาจับจ่ายซื้อของ
ก็เพิ่มรายได้ทางเศรษฐกิจให้กับชุมชนค่อนข้างมาก
แม้ว่าความสำเร็จเรื่องกีฬาน่านจะไม่โดดเด่น
แต่นับว่าเมืองน่านประสบความสำเร็จในด้านเจ้าภาพ
อดคล้องกับนโยบายรัฐบาล
และสมกับที่พวกเขารอคอยมาทั้งชีวิต

ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี